บริเวณริมถนนสาย สามสี่สี่ บ้านบึงแกลง ตำบลเขาศก อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ
ทางด้านคดีนะคะ พันตำรวจเอกสุภธีบุญคลองรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสอง
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้านะคะ
โดยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมกับสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านในบริเวณนั้น

เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรถกระบะต้องสงสัยเข้าไปจอดจุดเกิดเหตุเป็นเวลานาน
การเข้าออกของพนักงานธนาคาร

โดยคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ใช้รถกระบะบรรทุกแก๊สขนาดเล็ก
ก็เข้าไปก่อเหตุช่วงประมาณหลังเที่ยงคืน
ซึ่งเป็นช่วงที่ปลอดคนคนร้ายก็เลยเข้าไปก่อเหตุ

ผู้สื่อข่าวก็สอบถามข้อมูลจากนายไพโรธ
สิงห์ไทยสงศ์อายุสามสิบแปดปี
ก็เป็นช่างเหล็กร้านเหล็กชื่อว่า
เป็นร้านเหล็กชื่อดังแห่งหนึ่ง
ก็ทำงานตัดเหล็กมาประมาณสิบห้าปี

หลังจากเห็นภาพข่าวแล้วคาดว่าคนร้าย
ใช้ถังแก๊สขนาดเล็กลักษณะคู่กันกับถังลมนะครับ
ซึ่งจากร่องรอยของการตัดที่เรียบสม่ำเสมอกัน
ก็คิดว่าต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์พอสมควร

แล้วเข้าไปนั่งตัดตู้เงินภายใน
ทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมานั้นมองไม่เห็น
แล้วก็ใช้เวลาในการตัดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีครับ
เส้นเล็ก เวลาเราดึงเส้นมันจะไม่สม่ำเสมอพอเดินเร็วเดินช้ามัน ขี้ไฟพวกนี้มันจะกระเด็นใส่เราได้ถ้า ถ้าเราไม่เป็น ดูจากภาพแล้วคนตัดนี่ฝีมือไหมพี่ น่าจะฝีมือฮะ เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้พอมีเบาะแสของกลุ่มคนร้าย

เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับที่เคยก่อเหตุ
ในพื้นที่สพปลวกแดงจังหวัดระยอง
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว

ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุซ้ำ
โดยมีลักษณะร่องรอยหลักฐานอยู่ในที่เกิดเหตุใกล้เคียงกันค่ะ